เพราะว่าทางรัฐเนี่ยมันจะถึงเร็ว
แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าบางทางลัดที่ไป

อ่า คือประตูมันล็อกเอา ค่ะ

ก็เลยต้องมุดเข้าไปเป็นทางรัฐ

ใช่ทางรัฐมันจะเล็กหน่อยมันจะยากหน่อย

แกยกประตูออกเลยน้องใบตอง ยกเลยยกเลย

ล็อกตรงที่ใส่กรอนก็เอาตรงด้านข้างดิเปิดออก

ลวดตรงนั้นคงจะบาดบางส่วนของขากางเกงน้องเขาไปแล้วมั้ง

ทำไมกางเกงขาดอะลูกเอ้ย

ล้มเป็นรอยแฉก

ตอนนี้คุณแม่คุณเข้าใจแล้ว ค่ะ